มาดูข่าวนี้หน่อยค่ะข่าวนี้ก็เป็นเหตุสยองเป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน
กรณีฆ่าปาดคอแม่ลูกที่เกิดขึ้นที่สระบุรีเนี่ยนะคะ
เด็กชายอายุเก้าขวบโดนฆ่าปาดคอเสียชีวิตระหว่างที่จะนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้เป็นแม่เนี่ยไปเจออยู่หน้าบ้านลักษณะก็โดนปาดคอเหมือนกัน
ข่าวตอนแรกออกมาว่าเอ๊ะแม่เสียชีวิตแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ตำรวจยืนยันนะคะว่าคนเป็นแม่
อาการสาหัสอยู่ในความดูแลของแพทย์ยังไม่เสียชีวิต
แต่ทีนี้คุณปมในการเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดเหตุได้ยังไง

เพราะบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
จะเป็นเหตุที่ว่าแม่ปาดคอลูกและปาดคอตัวเองตายหรือเปล่า
ก็นี่แหละตำรวจก็ยังให้น้ำหนักไปที่เรื่องนี้มากที่สุดนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจเนี่ยเรียกตัวผู้ที่เป็นสามี
หรือผู้ที่เป็นพ่อก็คือนายอุดรพรมมา
สามีของฝ่ายผู้หญิงผู้หญิงคือนางอารยาพรมมาเนี่ยนะคะ
รวมถึงญาติแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้น
มาให้ข้อมูลมาสอบปากคำค่ะ

เด็กชายเจษฎาพรมมาเด็กชายวัยเก้าขวบเนี่ยเสียชีวิตนะ
ส่วนผู้ที่เป็นแม่นางอาริยาเนี่ยมีรอยถูกแผลถูกมีดปาดคอ
แล้วจากการสืบสวนตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังต้องรอหลักฐานอื่นอีก
ส่งไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เอาอย่างมีดทำครัวหกนิ้วน่ะ
ไปดูซิมีดที่ตกอยู่ในจุดที่เกิดเหตุ
เอามีลายนิ้วมือแฝงของใครยังไงในบ้านบ้างอะนะคะ
ส่วนอาการล่าสุดของผู้เป็นแม่เนี่ย
นักข่าวของเราพยายามเช็คแล้วก็คอนเฟิร์มกับทางด้านผู้กำกับ
ที่สพพระพุทธบาทสระบุรีค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวีรวุฒิดำสุวรรณ
ซึ่งตำรวจยืนยันมานะคะว่าผู้เป็นแม่เนี่ยตอนนี้
ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลในจังหวัดลบบุรีนะ
ยังไม่ได้รายงานว่าเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกไปไงว่าเหตุการณ์สยองเนี้ย

เพราะว่าทางแม่ของผู้หญิงคนเจ็บเนี่ย

ว่าอาการของผู้บาดเจ็บหนักแล้วก็สาหัส
ตอนแรกแม่บอกว่าแบบนี้อาจจะปล่อยลูกไป

อาจจะปล่อยลูกไปให้เขาไปอยู่กับลูกชายหรือว่าหลานเนี่ย

ตัวแม่ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
แต่ทีนี้ก็เป็นการตัดสินใจของครอบครัว
แต่ท้ายที่สุดก็ยังรักษาอาการอยู่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วความคืบหน้าของคดีเนี่ยเราก็ถามผู้กำกับไปเหมือนกันนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกว่าการสอบปากคำฝั่งสามีแล้วก็คนในครอบครัวคนอื่นเนี่ย
โดยเฉพาะการส่งตัวสามีไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท

นี่ค่ะตำรวจบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะ
แต่ตำรวจบอกตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น
เชื่อได้ว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเองคือคนเป็นแม่เอง
มีอาการเครียดจากโรคต่างที่มารุมร้าว
แล้วก็ให้น้ำหนักในคดีนี้ไปที่ผู้เป็นแม่ที่ตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่
แต่ประเด็นเรื่องฆาตกรรมเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นอะไรทิ้ง
บ้านหลังนี้นะคือเขาอยู่กันเนี่ยพ่อแม่ลูก
และข้างก็มีคุณปู่กับคุณย่าอยู่ด้วย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังผู้กำกับพูดถึงเรื่องนี้หน่อยละกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าออกมาแล้วกลัวความผิด

หาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นประเด็นที่ที่ที่ที่ออกมา
เรามีอาวุธ ที่เจอที่เป็นอาวุธที่
น่าจะเชื่อว่าเป็นอาวุธที่ใช้ทำมา
นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสามารถพิสูจน์ได้ ว่าใครเป็นผู้ใช้ถ้าได้รับการยืนยันทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งก็คงจะชัดเจนขึ้น ก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไร
นี่ค่ะที่ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเรามาเนี่ยนะคะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็ต้องไปถามคุณย่าของเด็กชายวัยเก้าขวบหน่อย
อยู่บ้านติดกันนะคะก็คือนางรัฐดาพรมมาอายุหกสิบสี่ปี
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าลูกชายเนี่ยนะตอนนั้นประมาณตีห้า
ลูกชายมาเรียกบอกว่าเนี่ยแม่แม่หลานโดนอะไรปาดคอก็ไม่รู้
แล้วเนี่ยจะรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลทีนี้ตัวลูกสะพ้ายคือแม่ของเด็กเนี่ย
ก็โดนมีดปาดคอนอนเจ็บอยู่ตรงถนนหน้าบ้าน
เพราะว่าจังหวะนั้นคุณปู่ไปเห็นแล้วก็บอกว่านี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่
คุณปู่ยังถามเป็นอะไรทำไมมานอนอยู่ตรงนี้
แต่ปรากฏว่าโอ้โหเลือดโชคกันหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วครอบครัวก็บอกด้วยนะ
บอกว่าลูกสะพ้ายคนนี้มีอาการป่วย
แล้วก็รักกันกับลูกชายดีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย

ดูแลเมียอย่างดีหุงหาอาหารทำกับข้าวให้

ย่าบอกว่าตอนนั้นน่ะนะไม่ได้ยินเสียงอะไรที่มันผิดปกติเลยนะ
อีกอย่างหนึ่งบ้านนี้เข้าออกได้ทางเดียว
แล้วในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอะไรเลย
จริงอยู่กันในหมู่แบบญาติพี่น้อง

ที่บ้านก็เชื่อแบบนั้นเนาะว่าผู้เป็นแม่เป็นคนปาดคอเด็กนะครับ

ยายของเด็กชายวัยเก้าขวบที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นแม่ของนางอริยาคนเจ็บ
เปิดเผยแบบนี้นะว่าทางลูกสาวไม่เคยบ่นอะไรให้ฟังนะ
คาดว่าอาจจะมีลิ้นกับฟันที่กระทบกันบ้างกับสามี
แต่ก็ไม่น่าจะเป็นถึงเหตุการณ์ขนาดนี้
คือเขาแต่งงานกันมาร่วมสิบปีแล้วนะคุณ
แล้วก็มีลูกชายคนเดียวก็คือน้องเจษดาคุณ
น้องเจษดาอายุเก้าขวบ
โอ้โหหลานชายชอบเล่นบอลเก่งมาก
แล้วก็มีภาพหลานชายตอนถือลูกบอลมาเนี่ย

ส่วนตัวลูกเขยเองแต่ก่อนก็เอาเรื่องเหมือนกัน
แต่ปัจจุบันลูกเขยรักแล้วก็ง้อเมียมาก

ส่วนลูกสาวของคุณแม่เนี่ยทำงานบริษัทเป็นแม่บ้านนะครับ
เป็นคนขยันทำงานเป็นที่รักของเจ้านาย

ลูกสาวเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็โรคภูมิแพ้
จนก่อนเกิดเหตุ สองสาม วันเนี่ยไม่ได้ไปทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ
แม่บอกว่าถามแม่แม่คิดว่าใครเป็นคนทำ
แม่บอกว่าก็คาดว่าน่าจะเป็นลูกสาวของเธอเองแหละ
แต่ไม่รู้สาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้นะ
แม่เสียใจมากถ้าตายแทนได้
ไม่ว่าจะตายแทนลูกสาวหรือตายแทนหลานชายได้เนี่ย

ใช่แล้วคือวันที่เกิดเหตุ
ตัวลูกชายนอนกับผู้เป็นพ่อนะ
ฝั่งแม่ป่วยแม่ไม่ได้นอนด้วย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้มันก็มีข้อพิรุษอยู่สามจุด
ทำครัวตกในที่เกิดเหตุก็คือไม่ใช่มีดของคนอื่นหรอก

คือตอนที่เกิดเหตุเช้ามืดก็จริง
หมาไม่ได้เห่าเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นหมานอนอยู่ใช่ไหม

ถ้าเกิดว่ามีคนเข้าไปยังไงก็ได้ยินเสียงเจ้าหมาตัวนี้
มันเห่าแต่นี่หมาไม่ได้เห่าเลย
แล้วตอนเช้าไม่ได้มีเสียงอะไรผิดปกติ
อีกอย่างหนึ่งทำไมแม่เด็กถึงออกมาที่ถนนล่ะ
แม่เด็กหนีอะไรมาก่อนหรือเปล่า

แล้วก็ประเด็นสำคัญตอนนี้ต้องรออยู่นะฮะ
หลังจากเมื่อวานสอบสวนตัวนายอุดร
ผู้เป็นสามีคนเจ็บแล้วก็เป็นพ่อของเด็กชายที่ตายเนี่ย
ก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วนะ
เพื่อตรวจหาหลักฐานแล้วก็ดูว่าภายในตัวมีบาดแผลอะไรหรือไม่
จะได้นำหลักฐานดังกล่าวมาประกอบสำนวนการสอบสวน
ส่วนเรื่องของมีดทำครัวซึ่งเป็นมีดมรณะเนี่ยนะ

ตำรวจพยายามจะคลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ